รถไฟฟ้าสายสีม่วงนั่นเอง ก็เตรียมเปิดให้บริการเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ
ล่าสุดบริเวณรอบก็จะเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์นะคะ
ทางคณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ก็เปิดช่องให้บริษัททางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้ากรุงเทพเนี่ย
ผู้รับงานบริหารเดินรถไฟฟ้าสายสีม่วง
สามารถที่จะเข้าร่วมประมูลพื้นที่เชิงพาณิชย์ได้นะคะ
พร้อมสั่งให้รฟมเร่งกำหนดพื้นที่แต่ละสถานี
เตรียมเปิดประมูลโดยเร็วค่ะ

ประธานคณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

เปิดเผยว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ทางรฟม.
ดำเนินการเรื่องการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์
ของรถไฟฟ้าสายสีม่วงเส้นบางใหญ่เตาปูนแล้วนะคะ
โดยก็จะต้องกำหนดพื้นที่ในแต่ละสถานี

เช่นร้านค้าแล้วก็โฆษณาต่างให้ชัดเจน
แล้วก็ดำเนินการเปิดประมูลคัดเลือกเอกชน
เข้ามาดำเนินการเชิงพัฒนาพาณิชย์
ในสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้กับทางรฟม.
เหนือจากรายได้จากค่าโดยสาร
อีกทั้งยังเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมแก่ผู้โดยสารที่ใช้บริการอีกด้วยค่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้รับงานบริหารการเดินรถ
แต่ไม่มีสิทธิ์ร่วมในการพัฒนาเชิงพาณิชย์ในพื้นที่สถานี
แตกต่างจากรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเฉลิมรัชมงคล
จะได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาพื้นที่ในสถานีด้วย
พื้นที่เชิงพาณิชย์ของสายสีม่วงจะต้องมีความชัดเจน
ในฐานะของบริษัทเอกชนค่ะ